ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนแปดริ้วพรรคก้าวไกลครับ
เวลาผมมีไม่มากนะครับผมขออนุญาตไปแบบเร็วนิดนึง
ท่านประธานครับพี่น้องเกษตรกรไทยจำนวนมากครับ
หลังจากตื่นนอนก็เดินออกไปชะเง้อมองหลุมดินยาวๆขนาดใหญ่หน้าบ้าน
หวังจะให้มันถูกเรียกว่าคลองได้อีกครั้งครับเพราะว่า เมื่อมองไปแล้วมันก็ยังแห้งขอดอยู่
แต่พวกเขาก็ยังออกไปไถนาอยู่ทุกวันครับกลางแดดเปรี้ยง
ผมถามครับว่าเขาจะออกไปไถนาทำไมในเมื่อน้ำไม่มี
เขาตอบว่าถ้าเกิดน้ำมาเนี่ยแล้วดินยังไม่ถูกเตรียมให้พร้อมเขาก็จะไม่ได้ปลูก
นี่เป็นเรื่องจริงนะครับของหลายหมู่บ้านในตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงที่ผมอยากจะถ่ายทอดให้ฟัง
ก่อนที่จะให้เหตุผลว่าทำไม ผมถึงไม่สามารถเห็นชอบงบประมาณที่เกี่ยวกับการจัดการน้ำปีนี้ของ
รัฐบาลคุณประยุทธ์จันโอชา มูลค่าประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทได้
ปัญหาเรื่องน้ำมีอยู่แค่สองอย่างครับบ้านเราคือมีน้ำไม่พอ คือแล้งกับน้ำเกินพอก็คือท่วม
การจะแก้สองปัญหานี้ครับเราต้องมีสามอย่าง อย่างแรกครับจะจัดการเรื่องน้ำก็ต้องมีน้ำให้จัดการก่อน
ซึ่งเรามีครับฝนตกลงมาเนี่ย เจ็ดแสนหกหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เจ็ดแสนหกหมื่น ล้านคิวต่อปี
ซึ่งมากกว่าความต้องการที่เราต้องการแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ต่อปีอยู่มากครับ
อย่างที่สองครับก็คือเราต้องมีเงินครับ
หลายปีมานี้ครับรัฐบาลของคุณประยุทธ์ใช้เงินรวมๆแล้วเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านบาทในการจัดการเรื่องน้ำเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยเรามี
สุดท้ายเราต้องมีการบริหารจัดการครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตั้งสำนักงานจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
หรือว่าสธนช จัดทำแผนน้ำทั้งประเทศ
จากนั้นไม่นานสนชก็ ผ่านพรบน้ำครับ
ที่รวมอำนาจการจัดการน้ำทุกอย่างไปไว้ที่สธนช.
สรุปเรามีน้ำต้นทุนเหลือเฟือครับเรามีเงินมหาศาล
และเราก็มีอำนาจในการบริหารจัดการที่ครอบคลุม
แต่มาดูผลงานครับ ขอขอสไลด์ด้วยนะครับ
งบการจัดการน้ำปีที่แล้วครับเฉพาะแผนบูรณาการเนี่ย ห้าหมื่นแปดพัน ล้าน

ก่อนหนี้สำเร็จแล้วถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี

ท่านสามารถเพิ่มความมั่นคงทางต้นทุนน้ำได้เพียง
เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้ห้าสิบเก้าที่เนี่ยท่านทำได้แค่สามสิบเอ็ด
ซึ่งไอ้สามสิบเอ็ดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่

แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวชีวัตรนี่มันใช้งานได้หรือเปล่า
ถ้าท่านจะพยายามอำพลางผลงานด้วยตัวชี้วัดประหลาดเนี่ย
ก็อำพลางให้ผลมันดีกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ต่อไปครับประชาชนต้องเข้าถึงน้ำปลาปลา หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ครัวเรือน

แผนเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำนอกพื้นที่ชนประธานหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านคิว
ท่านทำได้ยี่สิบเก้าหรือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพิ่มแนวป้องกันตลิ่งยาว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรท่านทำได้ สองหมื่นห้าร้อยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ส่วนแผนการจัดทำแผนยุทธศาสตร์รุ่มน้ำยังไม่เสร็จเลยสักแผน

ไม่นานนี้ครับสธนชแถลงผลงานสามปีครับว่า
สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บน้ำได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านคิว
ใช้เงินไปสามแสนล้านบาท

ทำให้ผมนึกถึงการพิจารณางบประมาณครับเมื่อสองปีที่แล้วครับที่
ท่านหัวหน้าพรรคของผมท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้อภิปราย
ประเมินตัวเลขของท่าน ว่าถ้าจัดงบแบบนี้เนี่ยเราต้องรออีกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปี

เป้าปีนี้ครับท่านตั้งไว้ ว่าจะเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบห้าล้านคิวครับ
ถ้าผมเอาไปรวมกับผลงานที่ท่านแถลงไว้หาค่าเฉลี่ยออกมา
ไปหารความต้องการที่เรายังต้องการอีก สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านคิว
เท่ากับเราจะต้องรออีกหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปีจริงๆครับ
ดังเช่นท่านพิธาพยากรณ์ได้ทำนายเอาไว้เป๊ะเลย
ผลงานที่ย่ำแย่ขนาดนี้ครับแต่ท่านก็วิเคราะห์เอาไว้ว่าที่ตกต่ำเนี่ย
เพราะว่าพรบงบประมาณปีนั้นมันล่าช้า
คือท่านก่อนหนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมาบอกพรบล่าช้า
ดูเหมือนท่านไม่ได้ถอดบทเรียนเลยการประเมินผลก็ไม่มีระบบ
ไม่ใช้ตัวชี้วัดที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่ได้วิเคราะห์ปัจจัยภายใน

หน้าถัดไปครับ เดินดูปีนี้ครับท่านจะใช้งบประมาณเกี่ยวกับการจัดการน้ำ
ถ้าผมไม่นับงบกลางเนี่ยก็รวมๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านบาท
ซึ่งอยู่ในแผนบูรณาการน้ำ หกหมื่นสามพันสองร้อย ล้านบาทเพิ่มมาประมาณ สี่จุดแป
ที่เหลือก็จะไปอยู่ตามหน่วยงานต่างๆส่วนจังหวัดก็ลดลงประมาณยี่สิบ

หน่วยงานหลักๆครับอย่างเช่นกรมชลประทานครับขอเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์ สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
ก็ไม่รู้ท่านจะผันน้ำไปไหนนักแต่ว่างบตรงนี้ไม่น่าห่วงเลยครับ
ถ้าท่านทำได้จริงอย่างที่ว่าซึ่งผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไร
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับเพิ่ม
ไปดูผลงานเนี่ยท่านทำตามเป้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ผลงานดีขนาดนี้ก็น่าจะเพิ่มงบให้นะครับ
แต่ว่าการขุดเจาะบาดานโดยรัฐที่ผ่านมาเนี่ย

เอาแค่ที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับผมลงไปดูสิบสองที่
ใช้ได้แค่สามครับที่เหลือก็สร้างไม่เสร็จบ้าง
ใช้งานไม่ได้บ้างหรือไม่ก็ไปเจาะเอากลางวัด
ระแวกที่มีคนได้รับประโยชน์แค่พระภิกษุแค่ห้าคนห้ารูป
และที่สำคัญคือทุกโครงการราคาแพงเกินจริงหมด
ซึ่งเรื่องนี้ผมจะตามต่อนะครับถ้ายังเป็นแบบเดิม
ต่อไปครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรครับ
ได้เพิ่มขึ้นไม่มากครับแต่ก็ยังดีครับที่ไม่ลด

นั่นก็แปลว่าเราก็ยังคงเป็นประเทศเดียวในโลกครับ
ที่ยังคงจริงจังแล้วก็ทุ่มเทกับการทำฝนเทียมอยู่เหมือนเดิม
ถึงแม้ว่าตัวชี้วัดมันจะไม่ค่อยมีคุณภาพ
ความคุ้มค่าก็วัดผลได้ไม่ชัดเจน

แม่บทน้ำครับพ่อทุกสถาบันน้ำของชาติไทยเราตั้งเป้าจะให้ทุกคนมีน้ำประปาเข้าถึง
แต่งบประมาณประปาส่วนภูมิภาคปรับลดลง ยี่สิบสาม
ปีที่แล้วท่านเยียวยาโดยงบกลางเนี่ย ไปหลายพันล้าน
แต่ความย้อนแย้งก็คือท่านจัดงบให้กรมป้องกันสาธารณภัยลดลง สองพันสองร้อย ล้านหรือลดไป
เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่าท่านไม่ได้ชอบการป้องกันภัยที่จะเกิดกับประชาชน

แต่ถ้าอะไรที่อ้างว่าป้องกันประเทศเนี่ยก็ซื้อได้ไม่ไม่พอสักที
สรุปคือผลงานมันมันไม่ได้ดีครับแต่ก็จะเอางบเพิ่ม
แล้วก็ยังไงผมคงไม่ยกมือให้อยู่แล้ว
แต่ไหนๆท่านก็มาเนี่ยผมก็เลยอยากจะช่วยท่านถอดบทเรียนให้ฟังครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไร

ถ้าท่านไปอ่านรายงานเนี่ยไม่ว่าจะปปชปปทสตงเนี่ย
ท่านจะพบว่างบลงทุนของรัฐทั้งหมดเนี่ยโครงการส่วนใหญ่ที่มีมีการทุจริตก็คือโครงการจัดการน้ำเนี่ยแหละ
อย่างปปชเนี่ยรายงานในสภาปีที่แล้วนะครับ
พบทุจริต ห้าสิบเจ็ด โครงการ
เป็นโครงการเกี่ยวกับน้ำไปแล้ว ยี่สิบแปด โครงการ
อันนี้คือที่จับได้ไล่ทันนะครับปีที่แล้วครับสตงออกคำแนะนำครับ
เกี่ยวกับโครงการจัดการน้ำว่าให้ปรับปรุงการประเมินผลงานหน่อยเพราะว่าพบจุดบกพร่องแล้วก็ส่อทุจริตหลายโครงการอันนี้ยังไม่นับที่เราเห็นตามสื่อทั่วๆไปอีกเยอะแยะเลยครับ หน้าถัดไปครับโดยเฉพาะงบกลางครับท่านที่ทุจริตกันแบบโจ่งแจ้งเหลือเกินปีที่แล้วเนี่ยท่านใช้งบกลางแก้ปัญหาภัยแล้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทให้มหาดไทยผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด หน้าถัดไปนะครับสไลด์ผู้ว่าก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่โอนให้ท้องถิ่นที่รู้ปัญหาหรอกครับส่วนใหญ่ก็

มีโครงการขุดลอกอนุมัติไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด โครงการ
แต่พอดมดีๆเนี่ยจะพบว่ามีโครงการที่มูลค่าใกล้เคียงกัน
คืออยู่ในช่วง สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง ห้าแสน มากถึง เจ็ดพันห้าสิบเจ็ด โครงการ
นี่ประเทศเรามีคลองฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกัน
ลึกเท่ากันยาวเท่ากันถึง เจ็ดพันห้าสิบเจ็ด คลองเลยเหรอครับ

เพราะใครก็รู้ครับว่าถ้ามันไม่ถึงห้าแสนเนี่ยมันก็ไม่ต้องเปิดประมูล
หน้าถัดไปครับดูตัวอย่างในภาพอันนี้นะครับ
อำเภอเดียวครับใน จังหวัดขอนแก่น หน้าถัดไปครับ
งานขุดลอกคลองครับสิบเก้าแห่งที่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย บาทเท่ากันหมด
อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงธนาคารใต้ดินน้ำใต้ดิน
ไม่พูดถึงอะไรอื่นอีกเยอะแยะนะครับ
ถ้าท่านยังจัดการเรื่องน้ำด้วยการบริหารจัดการงบประมาณแบบ

สุดท้ายมันก็ละลายแม่น้ำหมดวัดผลอะไรไม่ได้เลย
โครงการสอทุจริตแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เสนอจากสทนชทั้งนั้นครับ
และนี่แหละครับคือตัวปัญหาที่สอง
สำนักงานจัดการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

เพราะเมื่อก่อนเนี่ยหน่วยงานเกี่ยวกับน้ำมันเยอะไปหมด
มองภาพรวมไม่ได้เลยจะทำอะไรทียังหาเจ้าภาพไม่เจอ
การบูรณาการมันจึงสำคัญครับ
แต่สธนชที่ควรจะคล่องตัวยืดหยุ่นบูรณาการได้
กลับทำให้กลายเป็นอุปสรรคในการบริหารจัดการน้ำ
งั้น ถ้านึกภาพสทนชไม่ออกเนี่ย
ท่านนึกถึงสบคได้เลยครับเพราะถอดกันมาเปรียบ
สทนชครับออกแบบโครงสร้างไว้ใหญ่โตมาก

แบ่งชนชั้นการบังคับบัญชามากเหลือเกิน
คณะทำงาน อนุกรรมการกองอำนวยการเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวจะมีอีกคณะกรรมการรุ่มน้ำอีกยี่สิบสองรุ่มน้ำ
แล้วก็ไปขายฝันกับชาวไร่ชาวนาว่าจะมีสิทธิ์ได้รับเลือกไปเป็นคณะ
กรรมการลุ่มน้ำให้จัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำ

เพราะว่าคนที่ตัดสินใจคือกนชครับกรรมการน้ำแห่งชาติ
ที่วันนี้เรามีท่านรองนายกประวิทย์นั่งเป็นประธาน
คือแค่ได้ยินชื่อเนี่ยประชาชนก็ถอนหายใจแล้วครับ
ไม่รู้คุณประวิทย์ไปเก่งเรื่องน้ำมาจากไหนนะครับ
ท่านยังแจกขันน้ำอยู่เลยครับจับมาคุมเรื่องน้ำทั้งประเทศ
การประชุมกรณชทุกครั้งครับก็ ก็เลยเห็นแต่คุณประวิตรเนี่ย
ที่เป็นประธานนั่งก้มหน้าอ่านสคริปต์ครับ
แล้วก็เรื่องที่ข้างล่างเสนอมาเนี่ยมันก็คงจะไม่ถึงแน่ๆ
เพราะว่ายังไงซะท่านก็ตัดสินใจมาแล้วทุกอย่างอยู่ในสคริปต์
ผมอีกนิดนึงนะครับท่านประธานเรื่องน้ำครับมันเป็นความเป็นความตายของประชาชนครับ
จะเรียกว่าเป็นวิกฤตก็ว่าได้แต่กนชเนี่ยประชุมกันปีละสี่ครั้ง
บางปีสองครั้ง แบบนี้จะทันการอะไรครับ
ข้อเสนอแนะของผมนะครับถ้าท่านอยากให้อะไรมันดีขึ้นเนี่ย
ท่านต้องเปลี่ยนความคิดก่อน ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลท่านใช้คำว่าบูรณาการซะจนช้ำไปหมด
และถ้าอยากจะใช้อยู่นะครับก็ต้องช่วยทำความเข้าใจด้วยว่า
วิธีการรวบอำนาจเนี่ยมันไม่ใช่การบูรณาการ
หนำซ้ำไอ้การรวบอำนาจเนี่ยมันเป็นต้นตอการทุจริตเยอะแยะไปหมดครับ
ถ้าท่านให้อิสระองค์กรท้องถิ่นเขาบ้างเนี่ย
นอกจากมันจะทันเหตุการณ์แล้วมันยังตรงความต้องการด้วย

มันไม่มีทุจริตง่ายหรอกครับเพราะเขาก็อยากได้น้ำ
แต่ที่ผ่านมามีโครงการจากส่วนกลางลงไป
พอเจอทุจริตก็ไม่รู้จะไปแจ้งกับใคร

ท้องถิ่นควรจะมีอำนาจกำหนดสิ่งที่เขาอยากได้
เพราะว่าเขารู้จักพื้นที่ดีกว่าใคร
ถ้ากลัวเขาทำไม่เป็นท่านก็ลงไปสอน
ภาคตะวันออกครับสัดส่วนความต้องการน้ำภาคเกษตร หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุตสาหกรรม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่งบที่ผ่านมาของสทนช.
ลงไปกับการจัดสรรน้ำให้อุตสาหกรรมแทบทั้งหมด
วันนี้ภาคตะวันออกหาน้ำใช้ยากมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ถ้าท่านไม่รวบอำนาจแล้วก็ให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วม

การกระจายอำนาจ สำคัญครับ
โครงสร้างสธนชมันจะได้เล็กลงเบาขึ้น
คล่องตัวทำงานได้ เยอะแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้น

ต่อให้หน่วยงานน้ำอย่างสธนชเนี่ยตั้งขึ้นมาแล้ว
แต่ท่านก็ยังจัดสรรน้ำแบบไม่มีหลักประกันอะไรให้ประชาชนได้เลย

ขณะที่ภาคอุตสาหกรรมมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ

และถ้าท่านจะยอมฟังคำติเตียนบ้างเนี่ย
แล้วก็ท่านต้องเลิกคิดว่าไอ้แผนน้ำยี่สิบปีของท่านเนี่ย
มันจะ ทำให้อะไรมันดีขึ้นนะครับ
แต่จริงแล้วพวกเราก็คงได้แต่ทำใจ
เพราะว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนมันก็คงไม่มีวันดีขึ้น
ในเมื่อน้ำก็แล้งผู้นำก็แล้งน้ำใจ น้ำก็ท่วมผู้นำก็มีความคิดที่ยังท่วมท้นไปด้วยความอยากได้
อยากมีแสวงหาประโยชน์ไม่สิ้นสุดแบบนี้ ผมคงได้แต่หวังครับว่าประเทศไทยจะมีวันที่ประชาชนได้มีอำนาจในการกำหนด
นโยบายกำหนดงบประมาณเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงสักที ผมไม่สามารถเห็นชอบงบประมาณเกี่ยวกับการจัดการน้ำปีนี้ที่ท่านขอมาได้ครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ครับขอบคุณครับ